เพราะฉะนั้นแล้วนะคะการร่วมมือระหว่างรัฐและก็เอกชน
รวมถึงโรงพยาบาลต่างตอนนี้ก็จะต้องซักซ้อมกันก่อนนะคะ
อย่างเช่นวันนี้มีการเปิดจุดให้บริการฉีดวัคซีน
ที่อาคารจตุรัสจามจุรีและสามย่านมิตรทาวน์
ซึ่งวันนี้จริงแล้วนะคะกำหนดการก็จะเปิดในช่วงเก้าโมงเช้า
ซึ่งก็หลายคนลงทะเบียนไปแล้วนะหมอพร้อม
แต่พอไปถึงเนี่ยคือยังไม่มีใครไป

คือลักษณะบอกว่าขอเตรียมการก่อน
อาจจะใช้คำว่าไม่อยากใช้คำว่าไม่พร้อมนะคะ

ซึ่งเปิดจริงช่วงบ่าย
และช่วงบ่ายเองพลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี

พร้อมด้วยนายอนุทินชาญวิรากูลรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
พลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย

ไปเยี่ยมให้บริการจุดฉีดวัคซีน
ของจุฬาลงกรมหาวิทยาลัยหน้าอาคารจตุรัสจามจุรีที่ชั้นสี่นะคะ
นายกบอกว่าพอมาแล้วถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดี
ภาครัฐกับเอกชนร่วมกันดำเนินการ

ซึ่งจะเพิ่มมา สิบสี่ จุด และจะขยายให้ถึง ยี่สิบห้า จุด
อยากให้เข้าใจว่าการบริการในวันนี้
เป็นกลุ่มเป้าหมายที่แจ้งไปก่อนหน้านี้

เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมามีคนไปรอลักษณะเหมือนเมื่อวานเลย

แต่ยืนยันว่าวันนี้นะคะที่ได้รับการฉีด
เป็นกลุ่มที่ได้แจ้งไปก่อนหน้านี้

มีการเตรียมนายกบอกเองนะคะ

หากวัคซีนมาเพียงพอทุกคนได้ฉีดแน่นอน
ให้ผู้ว่าแต่ละจังหวัดทำงานร่วมกับสสจจังหวัด
โดยรับแนวทางการปฏิบัติจากรัฐบาล
อาจจะมีการยืดหยุ่นในแต่ละพื้นที่แตกต่างกันไป

และไม่มีการปิดกั้นวัคซีนยี่ห้ออื่นด้วย

เรื่องของการเข้ามาวัคซีนยี่ห้อต่าง
เพราะว่ามีคนได้ข่าวมาบ้าง
นะคะว่าอาจจะมียี่ห้อที่หลายคนอยากได้อะค่ะ

บอกว่าผลข้างเคียงมันน้อยอะไรก็ตาม

บอกว่าถ้าใครไปทำลักษณะนี้
จะมีการถูกลงโทษนะคะ ฟังเสียงนายกค่ะ วันนี้ก็ยืนยันว่าเราก็
บ้างคนที่ไม่ได้มาอะไรบ้างนะก็ขอให้ทุกคนได้มั่นใจว่าทุกคนได้ฉีดแน่นะจะจะช้าจะเร็วก็ ก็มีบ้างนะแล้ววันนี้ก็ยังไม่ได้หยุดหาวัคซีนอื่นนะเข้าใจไหม นายกไม่ปิดกั้นใครหรอกนะวันนี้
ก็ไปพูดกันเสียเสียหายบางทีนะ ไม่มีถ้าใครมีผลประโยชน์ผมก็ลงโทษเต็มที่อยู่แล้ว
ส่วนบรรยากาศทั่วไปวันนี้นะคะที่จุดฉีดสามย่านมิตรทาวน์ประชาชน
กทมและโรงพยาบาลจุฬาได้จัดระเบียบแจกบัตรคิวให้กับประชาชนที่ลงทะเบียนจองวัคซีนมาก่อนหน้านี้
วันนี้มีวัคซีนโคต้าให้ฉีด สี่ร้อย คนนะคะ เป็นการทดลองระบบ
และจะเปิดให้บริการเต็มรูปแบบ สิบเจ็ด พฤษภาคม และเปิดฉีดไปอีก เจ็ด เดือน
จากการสังเกตของผู้สื่อข่าวของเรานะคะพบว่าประชาชนที่มาฉีดวันนี้เป็นกลุ่มบุคลากรด่านหน้า
และพนักงานออฟฟิศเป็นส่วนใหญ่ค่ะช่วงนี้เป็นเรื่องของการทดลองก่อนนะคะตามระบบต่างๆค่ะ